คุณค่ะพูดถึงเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ยนะ เมนูบางอย่างคุณไม่ได้หาทานง่ายนะ
หนึ่งปีคุณจะได้ทานเพียงแค่ครั้งเดียวที่เราจะนำเสนอวันนี้คือเรื่องของเมนูไส้อั่ว
คุณบอกแอ้วไส้อัวก็ทานได้ทั้งปีทานเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
แต่ไส้อัวบางไส้ บอกเลยหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวแล้วมันคืออะไรยังไงตามไปดูกันเลยจ้า
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อาณาจักรไส้อัวที่ว่ากันว่าเป็นอาหารเหนือฝีมือคุณแม่
ผู้รักการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจจะเด็ดและอร่อยขนาดไหน
เราจัดมาเสิร์ฟให้แบบไม่อั้นเลยล่ะครับ
พาคุณผู้ชมไปกันที่ร้านนงพันธ์ไส้อัวจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าของร้านคือคุณแม่นงพันธ์โคสิตสกุลชัยซึ่งเป็นเจ้าของร้านยางรถยนต์
ที่รักการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจและคิดค้นเมนูไส้อัวเห็ดหอบย่าง
ซึ่งใส่เห็ดหอบบดหยาบผสมเนื้อหมูในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่ง
ทำให้ไส้อัวมีความกรุบกรอบจากเห็ดถอบในทุกคำ
ซึ่งเมนูนี้เนี่ยครับทำได้ตามฤดูกาลเพียงปีละครั้ง
คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนของปีเท่านั้น
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณเก้าปีแล้วล่ะครับ และคุณแม่ไม่ได้หยุดรังสรรค์แค่ไส้อัวเห็ดถอบเท่านั้นนะ
แต่คุณแม่เนี่ยยังมีเมนูไส้อัวแบบอื่นให้เลือกทานอีกมากมาย
ไปดูกันว่าไส้อัวแบบไหนที่ใช่สำหรับคุณ
เริ่มกันที่ไส้อัวสตอย่างจะให้รสชาติจัดจ้านร้อนแรง
เผ็ดร้อนด้วยเครื่องสมุนไพรจากทั้งใต้และเหนือสาดสตอใส่ไม่ยั้ง
จึงกรอบมันด้วยสตอที่กัดไปที่ไหนก็เจอ
ต่อกันที่ไส้อัวใบพายกระดูกอ่อนเห็ดหอม
แค่ฟังชื่อก็อยากจะกินแล้วล่ะครับให้ความกรุบกรับแต่ไม่แข็ง
ด้วยกระดูกอ่อนใบไผ่ที่บางที่สุดผสมกับเนื้อขาหมูและเห็ดหอม
ที่คลุกเคล้าเข้ากันอย่างหอมกลุ่นไปต่อกันที่ไส้อัวตับเสี่ยงจี้
คั่วกระเทียม เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักตับ
เป็นการคลุกเคล้าตับและเสี่ยงจีทอดนำไปสับหยาบ
ผสมกับเครื่องแกงสมุนไพรและเนื้อหมูได้อย่างลงตัว
และสุดท้ายใครชอบความเป็นดั้งเดิมก็จัดไปกับไส้อัวหมูออริจินัล
ที่รสชาติกลมกล่อมอย่างลงตัวด้วยเนื้อหมูส่วนสันคอล้วน
มันน้อยการันตีด้วยการเป็นไส้อัวที่โรงแรมห้าดาว
เลือกใช้ในห้องอาหารมาตลอดหลายปี ส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับที่สามารถมัดใจลูกค้านั้น
คุณแม่บอกว่าปราศจากสารกันเสียไม่แต่งสีและกลิ่น
ใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลที่สดใหม่เครื่องปรุงรสที่ใช้ต้องมีออย.
เราใส่ใจในทุกขั้นตอนให้เหมือนทำให้ลูกทานที่บ้านนั่นเองล่ะครับ
สำหรับใครที่อยากจะลองลิ้มชิมรสไส้อัวแสนอร่อยนี้สามารถสั่งได้ที่ไหนครับคุณแม่
ค่ะ ถ้าซื้อสดนะคะที่หน้าที่หน้าร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนะคะ
ที่หน้าร้านยางพิมพ์สวัสดิ์ยางยนต์สาขาข่วงสิงห์นะคะ
แล้วก็ที่เพจเพจโรงทานไส้อัวค่ะ
คุณแม่อยากฝากอะไรถึงคุณชนะคุณใบตองและคุณชิสาพิธีกรของรายการบ้างคะ
ไม่นึกว่าวันนี้ จะจะจะได้คุยกับคุณคุณชนะ
เช้าๆมาก็ต้องดูคุณตลอดเลยค่ะ ถ้ามีอะไรเนี่ยติดตามแม่ตลอดแม่จะออกอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ จะให้คุณชิมตลอด ดีจ้า

ก็ก็หวังว่าถ้าได้มาเชียงใหม่โควิดหายเราเจอกันนะ หรือไม่แม่อาจจะไปเยี่ยมคุณที่สถานีก็ได้
โอ้ยขอบคุณคุณแม่

เดี๋ยวไปเยี่ยมแม่ที่เชียงใหม่ดีกว่า นี่ตอน นี้ แม่

แต่จะบอกแม่ว่าผมแฟนพันธ์แท้สตอเลยนะ
แล้วผมเพิ่งเคยเห็นไส้อั่วสตอ แล้วก็มีอะไร

เออเราให้แม่มาทำไม เดี๋ยวเราไปเที่ยวเชียงใหม่อุดหนุน